นอนว่าการเมืองไทยวันนี้เนี่ยหนึ่งก็คือคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ค่ะ
ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอระหว่างรอฟังคำวินิจฉัย
เรื่องการถือครองหุ้นสื่อ โดยสารรัฐธรรมนูล
สอง ไม่ได้รับการ เสนอชื่อให้โหวตนายกซ้ำเป็นครั้งที่สอง
มติของที่ประชุมรัฐสภามวลชนที่เขาสนับสนุนให้กำลังใจ
หรือว่าเขาเลือกพักก้าวไกลมาเนี่ยมีปฏิกิริยาทันที
และนี่คือล่าสุดณขณะนี้นะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อันนั้นคือโรงเหรอคะ กิจกรรมที่เขาบอกว่าจะชาปนกิจใช่ไหม
เผาดอกไม้จันทร์ใช่ไหม บอกอันนี้เป็นชื่อกิจกรรมของเขานะ ค่ะ
เขาบอกจะชาปนกิจสารรัฐธรรมนูล นี่คือภาพณขณะนี้นะฮะ
ที่กรุงเทพนะอ่า
ก็ชุมนุมกันมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
เดี๋ยวเราจะเกาะติดความเคลื่อนไหวตรงนี้ไปด้วยนะครับ
แต่ถ้าดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ที่หน้าศูนย์ราชการกรุงเทพมหานคร
เป็นเต็นต์ที่เขาจัดเอาไว้ให้กับผู้ที่จะมาปักหลักติดตามการประชุมรัฐสภาในวันนี้นะ
เลือกนายกวันที่สองเนี่ยย่านเกียรติกายเนี่ยนะครับ
ก็จะมีผู้ที่มาติดตามรอดูผลการประชุมของรัฐสภากันนะครับ
หนึ่งในนั้นคือนายทวีไกรคุบอดีตสสรัชบุรี
คุณพ่อของคุณปารินาไกรคุบซึ่งก็เป็นอดีตสสรัชบุรีเหมือนกัน

นี่ฮะวันนี้สวมเสื้อสีโอโรสนะฮะ
ออกส้มๆนะมาพูดคุยกับมวลชนที่มาปักหลักติดตามการประชุมรัฐสภาในวันนี้นะครับ
คราวที่แล้วก็มานะ บอกมาให้กำลังใจคุณพิธา ค่ะ
คุณทวีบอกว่าวันนี้ตั้งใจมาให้กำลังใจคุณพิทาให้ได้เป็นนายก
แม้ว่าจะถูกองค์กรต่างกลั่นแกล้งก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปด้วยจิตวิญญาณ
ยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างนายพิธาเพื่อรักษาประชาธิปไตยที่มาจากประชาชน
แล้วก็จะไปร่วมชุมนุม ที่ อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยด้วยทำ ปฏิบัติตามสอง
ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณทวียังอยู่หรือเปล่า ค่ะ
ส่วนนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่หลายฝ่ายเขาไม่เห็นด้วย

คุณทวีมองว่านั่นเป็นเพียงแค่การแก้ไขทางโครงสร้าง
ไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
ซึ่งตัวคุณทวีเองบอกว่าตัวเขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่รักสถาบัน
แต่เมื่อได้ฟังเหตุผลของนายพิธาแล้วก็เห็นด้วยในการแก้ไข
ดังนั้นไม่อยากให้นำเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
มาเป็นเงื่อนไขในการโหวตไม่เห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายก ออกทุกช่อง สถาบันแม้เลือดเนื้อชีวิตผมก็สลายได้แล้ววันนี้ทำไม ผมจึงมาเคียงข้างกับพรรคก้าวไกลเคียงข้างกับคุณพิธา เพราะอะไร นะ ถ้าเขาจะ ไปกล่าวหาว่าจะล้มล้างสถาบันเนี่ยนะแม้คนอย่างผมจะมาร่วมได้ยังไง นะผมฟังเหตุผลเขา
เขาต้องการที่จะปรับโครงสร้างบางอย่าง ให้สอดคล้องกับสังคมโลก สังคมในปัจจุบันนะ
เพื่อสร้างความ เข้มแข็งมั่นคงให้กับสถาบัน
มันมีเหตุผลกลับกลายเป็นว่าเขาไม่รักสถาบันไปผมรับไม่ได้สิ่งนี้
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้กลุ่มด้อมส้มนะครับรวมตัวกันที่หน้ารัฐสภาเกียรติกายนะฮะ
ไม่ใช่ตรงจุดที่เขาเตรียมพื้นที่เอาไว้ของศูนย์ราชการกรทมนะฮะ
อันนี้หน้าประตูเลยนะครับ แล้วก็นำภาพ ของคุณพิธา
ซึ่งลักษณะก็จะทำเป็นเหมือนภาพสเก็ตภาพการ์ตูน

นี่นะ มาให้กำลังใจนะครับ บอกต้องการมาส่งกำลังใจให้คุณพิธา
จนกระทั่งช่วงสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเที่ยงกว่าก็ไปถึงหน้าประตูเลย
ไปประชิดตรงนั้นเลยหลังจากมีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญออกมา ค่ะ
วินิจฉัยเรื่องหุ้นไอทีวีให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
นี่ฮะก็มีการตะโกน แสดงออกแสดงความไม่พอใจออกมา
บางส่วนเนี่ยเข้าไปพยายามดึงประตู
ใช้กลวยเนี่ยปลาใส่ประตูก็มี
กลุ่มมวลชนตรงนี้นะครับบอกนำโดยแกนนำกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ
ต้องการมาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ชื่อกิจกรรมก็คือประชาชนโกรธไม่รอแล้ว
มีกลุ่มทะลุแก๊สมาด้วยมีนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
กลุ่มมวลชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลก็มารวมตัวกัน
นี่ฮะบุกประชิดไปถึงประตูตรงนี้
แต่ด้านในก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยตรึงกำลังอยู่รวมทั้งด้านนอก
ที่พยายามมาเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้ใช้ความรุนแรง
แล้วก็มีการจุดพลุสีพลุควันเพื่อแสดงสัญลักษณ์นะฮะ
บอกต้องการแสดงความโกรธแค้น ที่เคยถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยยิงแก๊สน้ำตาใส่
เขาบอกนี่คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ของทางกลุ่ม พวกนี้เขา
นี่นะฮะ มีการปาประทัด ที่เป็นลักษณะ ประทัดกระเทียมสองร้อยห้าสิบนัด
บอกนี่ก็คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไป
ถึงสวสองร้อยห้าสิบคน
แล้วก็โปรยใบลาออก ให้สมาชิกวุฒิสภา โดยใบลาออกเนี่ย โปรยเข้าไป โปรยข้ามรั้วเข้าไปในรัฐสภา ค่ะ
จนกระทั่ง มีคุณอมรัตน์ โชคประมิตรกุล อดีตสสก้าวไกล

กรรมการบริหารพักก้าวไกลอยู่
นี่ฮะขับรถมาถึงพอดี
แต่ก็เข้าไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่บอกเปิดประตูไม่ได้แล้ว

คุณอำมารัฐนี่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่งด้วยนะคุณหมออ๋อง

รองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่ง

วันนี้ก็ออกมาพบกับมวลชนที่ด้านหน้า
เจรจาพูดคุยขอให้กลับเข้าไปชุมนุมในจุดเดิมที่ทางกรทมเขาจัดเอาไว้ให้
นี่ฮะ แล้วก็มาคุยกับเจ้าหน้าที่ที่มาตรึงกำลังอยู่ด้วย
เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น

อ๋อยังไม่รู้เลยเพราะประชาชนมีหลายกลุ่มเนาะ
เดี๋ยวเยี่ยมเยียนกันก่อนว่ามีใครมาจากไหนบ้าง ระวังนะครับ ระวังนะครับระวังล้มนะครับ
ครับคือทุกคนมันก็จะได้รู้กติกาเนาะ ไม่งั้นมันก็เราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกฝ่าย
หลังจากนั้นทางมวลชนก็ มีการถอยร่นกลับไปยังจุดที่ตั้งนะฮะ ค่ะ
จนกระทั่งเสร็จประชุมรัฐสภาวันนี้ก็อย่างที่ทราบผลกันไปแล้ว
บรรดาสอสอพักก้าวไกลก็ออกมาขอบคุณประชาชนที่มาปักหลักมาให้กำลังใจ
นี่ฮะ ลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับ
ผมคิดว่าทางสวเองก็คงมีความชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการที่จะสื่อสารอย่างไรต่อไปในสังคมนี้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วล่ะครับคงไม่มีอะไรที่ต้องสื่อสารกันอีกแล้วครับ
ก็เป็นหน้าที่ของพรรคต่อไปที่จะดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ในการผลักดันนายกตามลำดับต่อไปครับ
ก็มีคุณปียรัตน์นะสสก้าวไกลนะสมัยแรกคุณโตโต้ใช่ไหม
แกนนำกลุ่มวีโว่นะฮะ ซึ่งเขาก็ไปต่อกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย

สสก้าวไกลหลายคนบอกว่าเดี๋ยวก็จะไปสังเกตการณ์ ซึ่งก็คือตรงภาพที่อยู่ที่หน้าจอของท่านที่เรา ให้ดูบรรยากาศอยู่ณขณะนี้นะครับ ค่ะ